เอาละฮะจากคลิปของทหารเรือ
มาดูคลิปที่ผู้ก่อเหตุเป็นทหารอากาศ

ในการที่จะช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วม
ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตในร้านตะวันแดงอำนาจเจริญนะครับ
อยู่ดีคุณปูเขาร้องเพลงรักเดียวอยู่

เล่นคอนเสิร์ตอยู่ดีคุณปูเขาทั้งร้องแล้วก็ทั้งเล่นกีต้าใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าตอนนั้นผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังถ่ายไลฟ์สดอยู่ในผับนั้นพอดี
เห็นมือปริศนามือหนึ่งยื่นมาพร้อมกับปืน
ตกใจ สิฮะ ทุกคนตกใจหมด ยกเว้นคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์ที่ทำไมรู้ไหมฮะ แหวกวง มาเลยนะแหวกมาเลยนะ ค่ะ ค่ะก้าวออกไป
ก้าวออกไปด้านหน้าเวทีตรงเข้าไปหาผู้ชายคนนี้
กระโดดแย่งปืนจากมือของผู้ชายลึกลับคนนี้ด้วยความไม่เกรงกลัวใด
ภาพเป็นแบบไหนอยากดูคลิปแล้ว ไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้อ่าจังหวะนี้นะฮะ
ขณะที่คุณปูพงศิษย์คัมภีร์เล่นคอนเสิร์ตในผับดังเมืองอำนาจเจริญเนี่ยนะครับ
เขาก็ไลฟ์ให้เห็นว่าคุณปูก็กำลังเล่นเพลงดีอยู่นะฮะ
แล้วก็มีหลายคนอยากขอจับไม้จับมือมีมือยื่นมาก่อน
จากนั้นดูสิมีปืนยื่นออกมาจากมุมขวาของทางด้านจอมือถือเนี่ยฮะ
คุณปูพงศิษยคัมภีร์เดินปรีเข้าไปเลยเพื่อจะแย่งปืนจากผู้ชายคนนี้นะครับ
หลังจากนั้นโอ้โหทุกคนตกใจและกาดเข้ามาที่จะพร้อมในการที่จะจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็กาดด้วยกันกาดที่อยู่บนเวทีก็กันพี่ปูกลับเข้าไปในเวทีด้วย
เออนะครับปรากฏว่าสืบไปสืบมาคลิปนี้ผู้ที่ถืออาวุธปืน
เป็นทหารของกองทัพอากาศนะครับยศพันจ่าอากาศเอกนะฮะ
พบไตรนาคสุวรรณอายุ สี่สิบแปด ปีทหารอากาศสังกัดกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานี
ช่วยราชการที่หน่วยรักษาพื้นที่ภูสิงศ์ตำบลเหล่าพรมนะฮะที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ
เรื่องนี้พอรู้ถึงหูทางด้านกองทัพนะครับพลอากาศตรีพงศักดิ์เสมาชัยโฆษกองทัพอากาศ
ได้ออกมากล่าวถึงกรณีนี้ที่โลกออนไลน์เผยแพร่คลิปเหตุการณ์ทหารอากาศยศจ่าอากาศเอกชักอาวุธปืนขู่
ระหว่างที่เข้าไปขอจับไม้จับมือคุณปูพงศิษย์คัมภีร์นะครับภายในผับที่อำนาจเจริญเนี่ยนะครับ
โดยบอกว่าพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการฐานอากาศรับทราบเรื่องนี้แล้ว
โดยทางหน่วยต้นสังกัดของจ่าอากาศเอกคนดังกล่าวได้รายงานเรื่องเข้ามา
ซึ่งพบทบขออภัยฮะซึ่งพบทอได้สั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องดังกล่าว
เพราะว่าการพกพาอาวุธไปในพื้นที่สาธารณะในขณะที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ถือว่าผิดกฎหมายและผิดวินัยชัดเจนนะครับ
ดังนั้นจะต้องรอผลการสอบสวนจากคณะกรรมการเพื่อดำเนินการตามบทลงโทษทางวินัยต่อไป
อันนี้ในส่วนของกองทัพอากาศนะ ในส่วนของกลาโหมพลตรีคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมบอกว่า
เจ้าหน้าที่รัฐหากพกพาและแสดงอาวุธปืนไปที่ใดก็ตามแล้วนำไปใช้โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในราชการถือว่าผิดกฎหมาย
ซึ่งกรณีดังกล่าวต้องดูว่าผู้ก่อเหตุมีเจตนาใช้อาวุธปืนเพื่อข่มขู่หรือไม่
ดังนั้นเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
จากการที่ไปสอบถามผู้จัดการของร้านตะวันแดงอำนาจเจริญแห่งนี้

แล้วก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพันธาอากาศเอกนายนี้
พกอาวุธเข้าไปได้อย่างไร
ทางด้านผู้จัดการบอกว่าจริงแล้วนะฮะ
มีการตรวจสอบเรื่องของการพกพาอาวุธ

แต่ทำไมถึงปล่อยให้พันธาอากาศเอกนายนี้เข้าไปได้
เพราะว่าพันธาอากาศเอกนายนี้
เขาแสดงตนแสดงตัวว่าเป็นทหาร
คุณผู้จัดการร้านบอกแบบนี้
เขาแสดงตนแสดงตัวว่าเป็นทหารนะครับ
ทางร้านเองก็เลยบอกว่าไม่สามารถยึดอาวุธที่พกพามาได้
แต่ทางร้านก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องขึ้น
แต่นับจากนี้ไปจะเน้นย้ำในการตรวจตราอาวุธ
เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมเป็นสองเท่า
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นทหารหรือเป็นลูกค้าทั่วไปก็ตามนะครับ
ก็ต้องตรวจตราเรื่องของอาวุธนั่นเองนะครับ
บอกว่าตอนนั้นพนักงานของร้านขอตรวจค้นแล้ว
ตัวลูกค้าคนดังกล่าวเดินเข้ามาพร้อมเพื่อน๓คน
แล้วก็แสดงตัวชัดเจนเลยนะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหารพนักงาน
ก็เลยไม่กล้าที่จะยึดอาวุธปืนไว้
แล้วถามผู้จัดการร้านคนนี้เขามาเที่ยวร้านบ่อยไหม

อะไรนะผู้ที่ชื่นชอบคุณปูพงศิษย์ตัวยงเลยแหละ

เพื่อนก็บอกว่านายทหารอากาศนายนี้
ชื่นชอบปูพงศิษย์แล้วก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวเองเลย
พอทราบว่ามีคอนเสิร์ตที่จุดนี้ที่ตะวันแดงอำนาจเจริญเนี่ย

ชวนเพื่อนมาเที่ยวเองอยากเจออยากขอจับมือด้วย

คุณปูพงศิษย์เขาก็ทั้งเล่นกีต้าทั้งร้องเพลงอยู่
เขาเลยไม่ได้ไปจับมือด้วยนะครับ

กลายเป็นปืนขึ้นเลยนะฮะ
เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นมาได้นะครับ
ในเฟซแล้วก็ในไลน์หน้าจอของเรานะครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่ปูเอง
ไปแสดงคอนเสิร์ตแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้
แล้วก็เรื่องของการที่พี่ปูไปแย่งปืน
การที่ทหารอากาศมีพฤติกรรมแบบนี้